ขอหนุนตักนาง
จนสางอโรโนไทย
เส้นสองแด่ปวงเทวา

แม้เงาไม่เห็นเจ้ามา
ที่นี้มีเพียงน้ำตา
กลิ่นหลังลารากไม้ไส้งาม ก็จบไปแล้วนะครับก็เป็นเพลงลูกทุ่งที่มีอายุทีเดียวนะครับเป็นเพลงของคุณพรพิรมค่ะ

คิดว่าถูกหมดไหมครับเมื่อกี้นี้ที่ร้องไป
คิดว่ามันไม่น่าจะผิดนะครับ
ก็ขอให้ผ่านไปได้อีกเพลงหนึ่งนะครับ
ก็จะได้เป็นเงินทุนที่สะสมให้มากขึ้นไปเรื่อย

เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณตั้มนักสู้ชีวิตของเรา
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณตั้มร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ในเพลงที่สอง
จากบทเพลงของคุณพรพิรมนะครับ
ศิลปินรุ่นโอ้โหเรียกว่าครูบาอาจารย์ทีเดียวนะครับ
เพลงน้ำตาลาไซ

เพลงนี้ก็ทำให้คุณตั้มนะครับผ่านไปได้นะครับ
สองเพลงแล้วครึ่งทางแล้ว

น้องลีโอคุณพ่อตั้มเก่งไหมครับ

เก่งที่สุดในโลกแล้วครับ นี่
น้องมีตังค์รักคุณพ่อไหมครับ

นี่ก็เป็นสายหลังเหลวจริงนะคนนี้นะ

ผ่านมาครึ่งทางแล้วค่ะพี่ตั้ม
ตั้งเป้าไว้สี่เพลงนะคะ

ใช่สองเพลงก็ชนะเลยเหลืออีกสองเพลง
แต่ว่าจะต้องกลับไปพักผ่อนที่วัดก่อนนะ

เพราะว่าเวลารายการของเรามีให้เพียงเท่านี้จริง
เราอยากจะจัดรายการร้องได้ให้ล้าน
อยากจะมีสองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลย

ต้องแบ่งให้รายการอื่นเขาบ้างนะครับผม

สับปะเลอรูปรอเสียงเพราะคนนี้

นาฬิกาตรงทั้งสองวันครับ
จากรายการของเราค่ะดูกันต่อเลยค่ะ

วันนี้พวกเราขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
กว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ
ครับตอนนี้ผมได้ไปแล้วนะครับ สองหมื่น บาท
ผมจะมีเงินไปลงทุนซื้อของแล้วนะครับ

ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ

ตัวเราเองด้วยกำลังใจสำคัญที่สุด

เวลาเราออกไปทำศพเราก็คุยกับศพด้วยเหรอพี่ตั้ม

หมอบอกมาคำเดียวว่าให้เลือกระหว่างลูกกับแม่จะเอาใคร

หมอก็เลยส่งไปที่โรงพยาบาลใหญ่

เบาหวานต้องคุมเอา

อาทิตย์หนึ่งสี่วันต้องไปเจาะน้ำตาลทุกวัน

ก็นั่นแหละยันเก้าเดือนนะครับ
สุดยอดคุณพ่อจริงขออนุญาตนะ
โอ้ จะเป่าคาถา
มหารรวยโดนหัวใจคนสวยให้ มาลง